คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของหน่วยงาน
ที่ได้ทำหน้าที่ในช่วงนี้กันบ้างนะครับ

ได้ตั้งบูธเปิดให้บริการโทรศัพท์ไวไฟ
แล้วก็มีการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือฟรี
แก่ประชาชนที่เดินทางไปที่ท้องสนามหลวงครับ
บริการโทรศัพท์ ไวไฟ และชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือฟรี
ที่การไฟฟ้านครหลวงร่วมกับสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย

ได้เปิดให้บริการสำหรับประชาชน
ที่เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพ

พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
อย่างนายโกวิทหัสนันเล่าว่าเขาเดินทางมาจากจังหวัดพัทลุง
พร้อมกับภรรยาและจะรอจนกว่าจะได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
แต่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือหมด
ขณะที่ภรรยาพลัดหลงไปยังจุดอื่น
ซึ่งโชคดีมาเจอบูธที่การไฟฟ้านครหลวง
คอยอำนวยความสะดวกให้ชาร์จแบตเตอรี่ฟรี
อีกทั้งยังรู้สึกภูมิใจที่คนไทยช่วยเหลือกัน
กันแล้วหายายนั่นแหละทีนี้บังเกิดมาเห็นเขาก็
ขอชาร์จเขาเขาก็ไปหามาให้
ไม่งั้นก็ลำบาก ครับ
ครับคิดว่าคิดแล้วว่าต้องลำบากแล้วแหละ
ภูมิใจมากเลยนับถือพ่อตลอดเวลาลูก
พูดแล้วน้ำตาไหลเลย

สำหรับประชาชนที่เดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพ

บูธการไฟฟ้านครหลวง สาม จุด

ประกอบด้วยบริเวณหน้าตึกแดง
หน้าอาคารดีกา และหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์